ดูเพจที่ผมบอกเอาไว้ช่วงปิดช่วงที่แล้วนะฮะที่มีญาติคนไข้ร้องเรียนโดยอ้างว่า
คือมีคนไข้ประสบอุบัติเหตุมานะครับเลือดข้างในสมอง
คือคนไข้เนี่ยไม่รู้สึกตัวแล้วครับไม่รู้สึกตัวแล้วเลยดิ้น
พอดิ้นเสร็จปั๊บเวรเปรย์เขาทำอะไรว่าอะไรบ้างไปดูนะฮะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
บันทึกพฤติกรรมของพนักงานเวรเปรย์ที่พยายามดึงแล้วก็จับคนไข้
โดยขาของคนไข้ก็ถูกมัดไว้ ตอนแรกพอเข้าใจได้นะครับว่าคนไข้ดิ้น ครับ
ก็เลยต้องจับแล้วก็ช่วยดึงรั้งเอาไว้แต่มีบางช่วงบางตอนครับ
คนไข้เนี่ยหยุดดิ้นแล้วแต่พนักงานเวรเปรย์เนี่ยใช้มือทุบครับ
แล้วก็ตีบริเวณหว่างขา นะฮะ แล้ว โอ้โ ห

นะฮะในภาพนี่แหละครับ ใช่ โหดร้ายจัง
เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะครับนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้
โดยระบุข้อความว่า ขอฟังคำชี้แจงจากโรงพยาบาลว่าเกิดเหตุนี้ขึ้นได้อย่างไรในโรงพยาบาล
เนื่องจากมีเลือดคั่งในสมองทำให้คนไข้มีอาการไม่รู้สึกตัว
ดิ้นทุรนทุรายญาติคนไข้จึงติดใจสงสัย
ว่าทำไมพนักงานเวรเปรย์ต้องทุบตีด้วยนะครับ
เรียกร้องให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจง
เพื่อให้เห็นว่าจุดไหนมีความผิดปกติจุดไหนมีเลือดไปคั่งอยู่
จุดไหนมีความผิดปกติจากเดิมไปอย่างไร

ว่าคุณต้องอยู่กับคนไข้คนป่วยแบบนี้